คุณผู้ชมลองดูผู้ชายคนนี้ดีกว่าค่ะขับ
รถจะเข้ากรุงเทพอยู่ดีๆจอดรถกลางถนนสภาพคือตาเยิ้มมาเลย
ตำรวจมาผู้ใหญ่บ้านมาชวนเขาพีคกัญชาด้วยกันเฉยเลยค่ะ
ตอนนี้คุณจะมาหั่นกัญชาอยู่ข้างถนนแล้วจะถ่ายภาพนะผมขออนุญาตนำคุณส่งพนักงานสอบสวน จบแค่นั้นนะแค่นั้นแหละครับผมขออนุญาตส่งพนักงานสอบสวนครับมาพี่มาพี่พี่กัญชาเลยพี่กัญชาเลยเอามา แล้วบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยบ้าหรือเปล่า

พี่นี่ตอนนี้พี่จะ มากินเหล้า พี่จะมา แล้วพี่จะมากินกัญชาในสวนสาธารณะมันไม่ได้ ตอนแรกจอดขวางถนน สร้างความวุ่นวายมากเลย
วุ่นวายเลยตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านมากันหมดค่ะ
จับผู้ชายคนนี้มานั่งสับกัญชาเมากัญชาอยู่ริมถนน

กำนันค่ะกำนันประยูนบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปตรวจสอบไปพร้อมกับตำรวจสภ.เมืองเลยไปพร้อมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะสีดำนะคะทะเบียนทอผู้เฒ่าทอทหารหกหกหนึ่งกรุงเทพจอดกลางถนนมาซะอย่างนั้น
เดินลงมาเมาตาเยิ้มเลยถือเขียงพลาสติกมีมีดมีบ้องกัญชามีกัญชาแล้วก็มานั่งอยู่ริมถนนแบบเนี้ย คือคือจะเสพกัญชาตรงนี้เลยเหรอคะหรือยังไง ก็เลยไปบอกผู้ชายคนนี้ว่าจะมาเสพกัญชาตรงนี้ไม่ได้นะ มันผิดกฎหมายเรื่องของการกีดขวางการจราจรเแม่ อ่า รื่องของการเสพกัญชาในที่สาธารณะมันทำไม่ได้อยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้
ชวนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาห้ามมาเตือนจะมาจับกลุ่มอะ เสพด้วยกันไหม เสพด้วยกันไหม โอ้โห ครับ เฮ้ย ชวนเสพด้วย
ทีนี้ระหว่างคุยกันอยู่มีผู้ชายคนนึงเสื้อสีดำนะคะ
ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนแต่เหมือนเมามาแจม ที่มานั่งคู่กับ
ข้างอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ
มาจากไหนก็ไม่รู้ คุยกันไม่รู้เรื่อง มาขอแจม
พาไปโรงพักดีกว่านะคะสพเมืองเลยนะคะ
กำนันประยูนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ทีมข่าวฟังเพิ่มเติมว่า
ตอนที่ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปสอบถามที่ป้อมตำรวจก็ถามชื่อ
เขาบอกว่าเขาชื่อสนออายุสี่สิบแปดเป็นชาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
จู่คุณผู้ชมค่ะ นายสนอคนนี้ ถอดกางเกง ยืนปัสสาวะมันหน้าป้อมตำรวจตรงนั้นเลย
คือโหยปั่นป่วนมากผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมค่ะ ยืนปัสสาวะเฉย
กลับมานั่งที่โต๊ะ ยกเท้าขึ้นมาสองข้าง หิวน้ำมั้งท่าทาง โอ้โห
นี่ค่ะแล้วก็มีภาพถ่ายเหมือนเป็นกู้ภัยด้วยอะ สุดท้ายต้องส่งตำรวจนะคะ
ไม่ใช่ว่าจะอ้างว่ากัญชาไม่ได้เป็นยาเสพติดแล้วคุณจะมาเสพจะมาเมาอะไรตรงไหนก็ได้นะคะ
ข้อหาคือประพฤติตนสร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะค่ะ
คือคุณเสกกัญชาไม่ผิดกฎหมายก็จริงแต่ว่า มันเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ใช่ค่ะมาเสพในที่สาธารณะก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
หรือถ้าว่าคุณมึนเมาแล้วคุณไปขับรถประมาทหวาดเสียว
ไปชนคนอื่นเข้ามาคุณก็ถูกแจ้งข้อหานะ